จำได้ไหมคะเมื่อวานซืนเกิดแผ่นดินไหวขึ้นที่ทางภาคเหนือ
หลายคนรับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือน

วันนี้มีคลิปนาทีแผ่นดินเขย่าลำปางมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันค่ะ

แล้วก็สุนัขเนี่ยนอนอยู่ลุกขึ้นมาตื่นเลยค่ะ
เหมือนยังสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
เป็น นาทีเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยหลายคนก็ต้องออกจากบ้านมาดูเลย

คือทุกคนก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้นทุกคนก็แตกตื่นตกใจกันนะคะ
ซึ่งบ้านหลังนี้อยู่ห่างจากอบตทุ่งหัวในอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปาง
ประมาณครึ่งกิโลเมตรค่ะ
นี่เดี๋ยวคุณผู้ชมดูคือสัตว์เนี่ยมันจะรู้สึกไวกว่าคน
เมื่อสักครู่นี้หมานอนอยู่ก็ลุกขึ้นมา
ซึ่งวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยนะคะมีแผ่นดินไหวขนาด สี่จุดเก้า ในพื้นที่ตำบลทุ่งหัวเนี่ย
โอ้โห คนวิ่งออกมาจากตึกกันเลยนะครับเพราะว่าเราอะรู้จักแผ่นดินไหวแล้วแหละ
แต่ไม่ได้คุ้นเคยกับมันมากเท่าที่ควรเพราะมันไม่ได้ไหวบ่อย
ถึงแม้ว่าเรื่องรอยเลื่อนต่างของแผ่นเปลือกโลกเนี่ยมันจะค่อนไปทางเหนือก็ตามนะคะ
ซึ่งหนึ่งในชาวบ้านที่ประสบเหตุก็คือนางสาววิภาดาศรีกันตยา
ซึ่งเป็นเจ้าของคลิปภาพกล้องวงจรปิดบอกว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนแม่กำลังเดินขึ้นบ้านพอดีเลยคลิปแรกเนี่ยค่ะ
แม่ก็ร้องบอกทุกคนบอกว่านั่งลงนั่งลงเพื่อความปลอดภัย
เหมือนบ้านจะพังเลย เหมือนค่ะเหมือนถ้าเกิดว่าถ้าสั่งสั่นไปแบบสี่ห้ารอบนี่คือน่าจะ
ครั้งนะคะไอ้นี่คือแบบโยกไปมาสามครั้งค่ะ ตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างตอนนั้น รู้สึกแบบตกใจมากเลยค่ะ แบบใจสั่นแบบกลัวค่ะ กลัวมาก เนี่ยเขาบอกว่า
เป็นเหตุการณ์ที่สร้างความตกใจให้กับชาวบ้านในรอบ หกสิบ ปีเลยนะคะ ส่วนอันนี้เป็นอีกหนึ่งจุดที่ได้รับผลกระทบค่ะ องค์พระธาตุ
ของวัดพระเกิดในพื้นที่ตะบนทุ่งหัว
พอแผ่นดินไหวปุ๊บเนี่ยนะคะนายนฤทธิ์จิวสันติการที่ปรึกษาสาขาภาคเหนือหนึ่ง
วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชุปธรรม
แล้วก็คณะเดินทางไปตรวจสอบองค์พระธาตุเลย

เมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมจะเห็นเลยว่ามันเอียง
เพราะว่าเป็นผลกระทบจากแรงสรรสะเทือนของแผ่นดินไหว
เรื่องต้นยังไม่พบร่องรอยของการเอียงของเสาหรือว่าโครงสร้างที่สำคัญค่ะ
ก็เชื่อว่าตัวของพระธาตุเนี่ยยังแข็งแรงอยู่
ส่วนยอดฉัดที่เอียงน่าจะเป็นเฉพาะจุดเฉย
เพราะว่าจุดยอดฉัดอาจจะมีเหล็กเส้นแค่เล็กน้อยเท่านั้น
พอเกิดการสั่นไหวมากมันก็เลยเอียงได้นะคะ